เหตุการณ์ต่อไป ไม่รู้ว่าโชคดีหรือโชคร้ายหรืออะไรยังไง
แต่เจ้าของบ้านหลังนี้ตกอกตกใจอยู่เหมือนกันเพราะว่าไปเจอกับงูพิษชนิดร้ายแรงบุกเข้าบ้าน
Oh no!
โอ้ยเลื้อยสยองโลกเลยอะ

ยาวมากอะคุณแล้วดูลายมันดิโอ้โหตายตายมันคือ

ณะเนี่ยหัวกลมลำตัวเรียว

เป็นปล้องดำสลับเหลืองเขาบอกว่ามีพิษร้ายแรงมากนะแต่สีเนี่ยสังเกตเห็นชัดเลยว่าน่าจะเป็นงูมีพิษแหละ
ทางเจ้าของบ้านเจ้าของคลิปเนี่ยเขาเรียกกู้ภัยมาจับละสองรอบแต่ยังจับไม่ได้
เพราะว่ามันเลื้อยหนีไปเร็วมาก เขาก็ได้แต่ภาวนาว่าเหมือนแผ่เมตตาไปอะ
ให้ไปที่ชอบที่ชอบนะอะไรอย่างเงี้ยแต่อาจจะต้องระมัดระวังมากขึ้นเพราะว่ามันน่าจะยังอยู่ในบ้าน

เขาเชื่อว่างูมาจะให้โชคให้ลาบ
ไอ้จ๊ะงั้นต้องบอกแล้วบ้านเลขที่

มันจะคุยกับสคริปต์อะไรเยอะขนาดนั้น

แต่ว่ามีอะไรนะสิบสองอะไรนะ

สิบสอง อ๋อ นี่ใครใครบอกคุณมาเนี่ย

แต่ดิฉันบอกเลยนะว่าบ้านหลังนี้เนี่ย
งูมาแล้วให้โชคจริง
เขาดูจากเลขบ้านนี่แหละนะคะ

ค่ะ
เห็นเหตุการณ์อย่างนี้ก็น่าตกใจ
เรียกว่าอกสั่นขวัญแขวนกันอยู่ไม่น้อยเลยทีเดียวนะคะ
คอแตกคุณชิสางูอย่างยาวเลย

แต่มันอาจจะยาวผอมเพลียวไงนะคะ
งูตัวนี้เนี่ยมันโผล่ขึ้นมาจากท่ออยู่หน้าบริษัทแห่งหนึ่ง

เดินออกมาหน้าออฟฟิศเดินมาชิว

แต่มาเจองูตัวนี้โผล่ขึ้นมาต้องพังงะ
แล้วก็ร้องกรี๊ดสนั่นเลยค่ะ เพราะ ครับ

แม่แม่งูมา
สักพักแม่ไม่มาแต่มีพี่ผู้ชายคนนึงมา
พี่ผู้ชายคนนี้น่ะมาเป็นฮีโร่ดึงหางูไว้
แต่งูมันก็ดิ้นนะมันก็สู้

หนีไปแล้วเลยค่ะแต่คุณผู้ชมเชื่อไหมว่างูตัวนี้มันมาให้โชคค่ะ
เพราะงวดวันที่หนึ่งที่ผ่านมาเนี่ยนะคะเลขที่ห้องของเจ้าของคลิปออกรางวัล
เอาสิเอาสิเรามาเล่าทีหลังเหตุการณ์เกิดขึ้น
เราก็ประติดประต่อเรื่องราวให้คุณผู้ชมได้ฟังกันว่าเนี่ยความเชื่อที่เขาว่างูมาให้โชคมันเป็นแบบนี้
เรื่องโชคก็ว่าไปไม่ว่ากันหรอกแต่มันเลื้อยลงไปในท่อเนี่ยจะมั่นใจได้ไงว่ามันจะไม่มาอีก
เดี๋ยวงวดหน้ามันจะไปโผล่อีกบ้านหลังนึง เดี๋ยวมันจะไปโผล่อีกบ้านหลังนึง
เดี๋ยวเรารออ่านข่าวงูตัวนี้อยู่ที่คลองหลวงปฐุมธานี
คุณบอกว่ามันจะไปโผล่อีกบ้านอีกหลังนึง
การคาดการณ์จากสถิติที่เคยเกิดขึ้น อืม มันอยู่เส้นคลองหลวง

ตายแล้วคนที่อยู่คลองสี่คลองห้าคลองหกนอนไม่หลับแล้วนะ

ไม่เอามันมาแล้วก็จับมันไปปล่อยเถอะ
เออให้เจ้าหน้าที่กู้ภัยเข้ามาช่วยนะคะ